เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
บ้านหลังหนึ่งที่ชนบุรีนะคะเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายเขาก็สวดมนต์ ครับ
สวดมนต์อยู่เอ๊ะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นแก๊สอะไรอยู่ในบ้าน
เขาก็เดินดูจังหวะเดินดูเปิดไฟ
พอกดสวิชไฟเท่านั้นแหละบึ้มคือระเบิดตู้มเลยนะคะ
คือไฟคลอกคือร่างกายเขาเนี่ยโดนไฟคลอกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คืออาการหนักเลยอะค่ะแล้วเดี๋ยวได้ดูภาพจะเห็นความเสียหายของที่บ้าน

โอ้โหนี่ภาพคนเจ็บขนาดเราเบลอภาพนะคะ
คุณผู้ชมเห็นร่างกายเขาไหมคะคือโดนไฟคลอกร้อยละแปดสิบของร่างกายถือว่าเยอะนะคะ
แล้วก็อาการหนักยังอยู่ไอซียูนะคะในเทศอายุห้าสิบเก้าค่ะ
แก๊สหุงต้มรั่วและระเบิดในบ้าน กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลพานทอง
ห้าทุ่มเมื่อคืนนะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าแก๊สระเบิดในบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่แปดที่อำเภอพันธองจังหวัดชนบุรี
พอไปถึงในเทศคือนอนอยู่หน้าบ้านแล้วอะค่ะในครัวในห้องรับแขก
คุณผู้ชมลองดูสภาพที่มันพังยับเยินเพดานหลังคากระเบื้องคือแตกพังเสียหายเนี่ย
ดูสิคะ ภรรยาคนเจ็บนางทัศนีอายุห้าสิบสี่ โอ้โหดูสิฮะ
เนี่ยมันเสียหายแบบนี้คือแค่เปิดสวิตช์ตึ้งเดียวอะ
ประกายไฟมันมีเพราะว่าในบ้านมันมีแก๊สอยู่แล้ว บึ้มอย่างนี้เลย ครับ
แสดงว่าแก๊สที่รั่วออกมานี่มีอยู่เยอะเลยทีเดียว ภรรยาบอกตกใจมาก
คือสามีสวดมนต์เราได้กลิ่นไงคะเดินดูแล้วก็เปิดไฟ
คือเปิดไฟห้องโถงอะค่ะแล้วระเบิดเลยเสียงดังมาก
ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะมาช่วยเหลือได้บ้างหรือเปล่า

ไม่ได้ทำกับข้าวแกสวดมนต์อยู่ในห้อง สวดมนต์เสร็จแกว่าได้ยินมันเหม็นแก๊สมันเหม็น

เหม็นแก๊สปิดแก๊สเออฟ้าไปดูแก๊สทีนี้มันระเบิดเลย
ล่าสุดเมื่อตอนเช้าทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับลูกชายของคนเจ็บนายกัมพลอายุ๓๒
เขาก็พาทีมข่าวของเราสำรวจความเสียหาย
จากในบ้านแล้วเนี่ยนะคะรถยนต์ กระจกประตูแตกระจาย

ส่วนคุณพ่อคนที่บาดเจ็บก็คือตอนนี้โรงพยาบาลพานทองต้องส่งต่อค่ะ
เพราะว่าอาการหนักไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี

ต้องระวังจริงค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตเขาก็ไปดูนะคะ
มันรั่วตรงไหนมันรั่วได้ยังไงก็ต้องไปตรวจสอบเขาไปดูที่ถังแก๊สก่อนเลย
ถังแก๊สไม่มีรอยรั่ว แต่แต่ตรงนี้ค่ะจุดที่เชื่อมต่อเข้ากับหัวเตาแก๊สอะค่ะ ไม่รั่วนะ
มันขยับได้เหมือนกับว่าขันน็อตไม่แน่น ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้แก๊สรั่วไหลวนอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าวิธีการใช้แก๊สเนี่ยต้องระวังนะคะ
วิธีการใช้งานที่ถูกต้องก็คือหลังจากใช้งานปิดวาวที่ถังก่อน
เพื่อไล่สิ่งที่มันค้างอยู่ในสายให้ออกให้หมดก่อนนะคะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นว่าสาเหตุน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
แต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
คือรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสองมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมค่ะ
คือถ้าเราไปปิดวาวตรงตรงตัวเตาแก๊สก่อนเนี่ยบางทีในถังมันค้างอยู่ที่สาย ใช่

แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาท่านได้กลิ่นแก๊สในบ้านเนี่ย
แน่นอนว่าเรามาเนี่ยถ้ายิ่งจากอยู่ห้องอื่นแล้วมาที่ห้องครัวล่ะ

ก็ต้องดูว่ามันมาจากตรงไหนใช่ไหมบางทีมันมืดมองไม่เห็นเปิดไฟอย่างนี้
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าถ้าชัวร์หรือว่าได้กลิ่นคล้ายแก๊สอะ

ลองหาทางไปเปิดประตงประตูหน้าต่างเพื่อระบายแก๊ส ออกไปก่อนระบาย ก่อน
ไม่อย่างนั้นบางทีไฟมันมีประกายขึ้นมามันแป๊ะขึ้นไปนิดเดียวเนี่ย